คือเรื่องของโรคภัยโรคพิษสุนัขบ้าก็ระบาดหลายพื้นที่นะคะ
ล่าสุดที่จังหวัดเพชรบุรีพบกวางในฟา

ทางด้านประสุทธิ์เองก็สั่งให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรค
ในพื้นที่อำเภอท่ายางและเขาย้อยด้วยนะคะ
นางคณิตถาธิติดิหลกรัฐประสุทธิ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมคณะ
ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
และตรวจเช็คสุนัขและแมวทุกหลังคาเรือนในพื้นที่สองอำเภอที่พบเชื้อพิษสุนัขบ้านะคะ
โดยจุดแรกก็คือบริเวณฟาร์มเลี้ยงกวางของนายคำพันธ์ปกครอง
อยู่ในพื้นที่บ้านหนองแฟบหมู่ห้าตำบลและอำเภอท่ายาง
คือก่อนหน้านี้มีกวางสิบเอ็ดตัวถูกสุนัขเข้าไปกัดตาย
นำซากไปตรวจก็พบเชื้อพิสุนักบ้าค่ะ
จุดที่สองก็คือพื้นที่หมู่สองตะบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อย
แมวจรจัดมีเชื้อพิษสุนัขบ้า
ขณะนี้ทั้งสองอำเภอได้ออกประกาศให้เป็นเขตควบคุมโรคชั่วคราวแล้ว
เพื่อป้องกันเชื้อโรคแพร่กระจาย
รวมทั้งเร่งหาแหล่งที่มาของเชื้อพิสุนักบ้าด้วย
ขณะที่นางนรุมนสุภาแพ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองชุมพลบอกว่า
หลังรับแจ้งเหตุพบแมวน้ำลายฟูมปาก
ก็เลยนำมากักโรคเฝ้าดูอาการนะคะ
จนกระทั่งเย็นวันเดียวกันแมวตัวนี้ก็ตาย
ก็ส่งซากไปให้ประสุทธิ์อำเภอตรวจสอบ
ก็พบว่ามีเชื้อพิสุนักบ้าจริง

ตอนนี้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ฉีดวัคซีน
ให้กับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านในพื้นที่ควบคุมโรค
ในรัศมีห้ากิโลเมตรแล้วค่ะ
พร้อมทั้งออกประกาศเสียงตามสาย
คำแนะนำแก่ชาวบ้านในพื้นที่
ให้ช่วยการตรวจสอบสัตว์เลี้ยงภายในบ้านด้วย
แล้วก็อย่าลืมนำไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าด้วย
ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการควบคุมโรคเหล่านี้
ก็สอบถามไปได้หมายเลขหนึ่งสี่สองสองนะคะครับ